คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่เราโปรยเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะคะ
สำหรับสุนัขจรจัดในศูนย์ฟื้นฟูและดูแลสุนัขจรจัดเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
คือมีคนเดินออกมาที่หน้าคอกค่ะแล้วก็เจอสุนัขจรจัดตัวนึงนอนตายอยู่
แต่มันไม่ได้ตายธรรมดาเพราะว่าที่แขนมันเนี่ยมีรอยฟัน
ค่ะแล้วมันฟันลึกเข้าไปจนถึงปอดนะคะเนี่ยต้องขออนุญาตเบลอภาพหน่อยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าแผลค่อนข้างชะกันเลยทีเดียวแล้วมันก็นอนตายอยู่
ถึงแม้มันจะเป็นหมาจรจัดนะคะแต่ว่าก็ถ้าใครที่เป็นคนกระทำแบบนี้กับมันเนี่ย
ก็ต้องถือว่าโดนเข้าข่ายผิดพรบธารุณกรรมสัตว์แน่นอน
เจ้าหน้าที่องค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์บ้านหมายิ้มในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เขาได้รับแจ้งมาว่าที่บ้านพักพิงหมาเหงาเนี่ยนะคะ
มีหมาจรจัดตัวหนึ่งถูกฟันจนตาย
ไปตรวจสอบดูก็เห็นว่าเป็นสุนัขเพศเมียค่ะ
บาดแผลถูกฟันที่ขาหน้าข้างซ้ายลึกถึงปอด
นายตุ้ยเจ้าหน้าที่ขององค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์บอกว่า
หมาตัวนี้นอนฟานบาดเจ็บอยู่หน้าคอก
แล้วก็ผงกหัวขึ้นมาคือตอนที่เจอมันยังไม่ตายนะคะ
งกหัวขึ้นมาเหมือนจะขอความช่วยเหลือ
เขาก็รีบอุ้มมันจะพาไปหาหมอค่ะ

เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบ
ที่ศูนย์นี้เนี่ยนะคะมีหมาจรจัดอยู่เกือบสี่ร้อยตัว
ส่วนใหญ่อยู่ในกรงแต่ก็มีบางตัวบ้างที่วิ่งอยู่ด้านนอก
แต่สภาพเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงกันสักเท่าไหร่

ประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์บ้านหมายิ้มบอกว่า
เธอแจ้งความกับตำรวจสพคหงเรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะให้สืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด
แล้วก็จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดด้วย
ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าการหาตัวคนร้ายเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย
เพราะไม่รู้ว่าใครมาจากไหนอย่างไร
แต่ก็ดีกว่านิ่งนอนใจแล้วปล่อยให้เหตุการณ์นี้มันผ่านไป

หมาตัวนี้น่าจะถูกทำร้ายมาจากข้างในศูนย์ค่ะ

เลือดมันก็น่าจะหยดเป็นทางมาจนถึงหน้าคอก
แต่ว่าอันนี้มันไม่มีรอยเลือดเลย
แล้วก็พอจะรู้เบาะแสของผู้ต้องสงสัยแล้วด้วย
เพราะก่อนที่มันจะถูกฟันตายเนี่ย
มีการมารื้อถังน้ำมันในคอกเลี้ยงสัตว
ตรงจุดที่หมาตัวนี้ชอบไปนอน

ก็พยายามบอกเทศบาลให้ทำรั้วแล้ว
จะได้ป้องกันไม่ให้สุนัขออกไปก่อกวนด้านนอก
แต่มันยังไม่มีใครมาดำเนินการให้อะค่ะ
การแก้ปัญหาสุนัขจรจัดแบบยั่งยืนจริงเลยเนี่ยนะ
มันคือการฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมัน

ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ค่ะ
มันค่อนข้างที่จะเราเรารู้สึก สะเทือนใจเนอะ
เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้มันเป็นศูนย์ฟื้นฟูและดูแลสุนัขจรจัด
คนที่เข้ามาทำเนี่ยมันก็โหดร้ายเกินไป
เพราะเนื่องจากตรงนี้มันเป็นที่ดูแลหมา
แล้วถ้ามันเกิดการทำร้ายทารุณกรรมเกิดขึ้นในสถานที่นี้

ปกติแล้วหมาตัวนี้มันเป็นหมาที่น่ารักค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่มันจะออกมาเพ่นพ่านหรือทำร้ายใครเนี่ย

คือการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดแบบยั่งยืนนะคะ แล้วก็ได้ผลก็คือก็คือ
การทำหมันทำวัคซีนแล้วก็คืนถิ่น
คือเป็นการควบคุมโรคและก็ควบคุมปริมาณของเขา

ปัญหาต่างๆที่เกิดจากสุนัขจรจัดมันก็จะลดลง
พนักงานสอบสวนสพคหงก็ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

หวังว่าจะหาตัวคนทำเจอเพราะว่ามีเบาะแสเรียบร้อยแล้ว

แต่ถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาสุนัขจรจัดยั่งยืนกว่านั้นก็คือ
เลี้ยงแล้วต้องรับผิดชอบอย่าเอามาทิ้งให้มันกลายเป็นสุนัขจรจัดนะคะ

ใช่สุนัขเหล่านี้มันก็คือมาจากคนเลี้ยงเขาแล้วก็ ทอด ทิ้งเขานั่นเองอืม ทิ้ง